เรื่องแรกวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูคนเมายาเป็นกัญชา
คือต้องย้ำแบบนี้นะคะว่าแม้ว่ามันจะมีนโยบายออกมาในช่วงของ
หาเสียงเลือกตั้งว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำกัญชาเสรี
แต่นะตอนนี้เนี่ยครอบครองก็ไม่ได้ปลูกนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ
คือเสรีก็เพื่อทางการแพทย์ด้วยเหตุผลที่มันเหมาะสมนะคะ
ไม่ใช่เพื่อการเสพแต่ผู้ชายคนนี้ค่ะซื้อเมล็ดกัญชามานะ
มาปลูกที่บ้าน ตั้งใจเอาไว้เสพเองเสพเพลินเลยค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวต้องแจ้งตำรวจจับโอ้โหเข้าไปถึงในบ้าน
คาบ้องเลยคุณผู้ชมค่ะบ้องกัญชาเบอร์เรอเทอร์เลยนะ
นี่คือนายยุทธนุศรีวรนะคะอายุห้าสิบสองปี
ถูกชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
ฝ่ายความมั่นคงอำเภอกันธรวิชัยแล้วก็ตำรวจสพนาศรีนวล
ไปจับถึงบ้านนี่นี่พาเขาไปดูด้วย
คือชาวบ้านเขาทนไม่ไหวค่ะเขาเลยมาร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามว่า
ยุทธ์คนนี้นี่นะลักลอบปลูกแล้วก็เสพกัญชาที่หลังบ้าน
พอเสพเสร็จก็เมาเลยค่ะทีนี้ถือมีดเดินรอบหมู่บ้าน
ตะโกนท้าทายจะทำร้ายชาวบ้านที่อยู่รอบ
คุณใครเขาจะกล้าอยู่ร่วมหมู่บ้านกับคุณทำแบบนี้
วันหนึ่งเกิดคุณเมาหนักแล้วไปฟันเขาขึ้นมา
อันนี้ขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะเพราะว่าถือเป็นอุปกรณ์การเสพ

บ้องกัญชาค่ะเออแล้วก็มีกัญชาแห้งที่เหลือจากการเสพเอาไว้ด้วย
นายุทธ์บอกว่าซื้อมาเสพครั้งละร้อยบาท
แต่พอเดินไปอ้าวซื้อมาเป็นต้นเลยเหรอ
มีต้นกัญชาอยู่ตั้งสิบสามต้นนายุทธบอกอ๋อไอ้ซื้อมาเสพครั้งละร้อยก็ซื้อนะ
วันนี้ตำรวจถามแล้ววันนี้เสพยัง เสพแล้วจ้า วันนี้ได้ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจยึดทั้งต้นกัญชายึดเบาะคุณดูนี่
ค่ะมันคือความอาลัยและอาวรต้นกัญชา
ที่จะถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่ยึดไป
ด้วยความรักเขาบอกว่าด้วยความรักและอาลัยทั้งกอดทั้งจูบ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวน
สพนาศรีนวลดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ให้แยกจากต้นกัญชานี่ทำใจลำบาก